รถจักรยานยนต์นะเป็นพี่วินเขาไปขับบนทางเท้า
เทศกิจไปเจอก็จะไปจับไปล็อกล้อ
แต่เขาไม่ยอมหัวร้อนขึ้นมาเอาคัตเตอร์เนี่ยจะไปแทงเขาฮะ
แล้วไม่ได้เป็นวินถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ

วินผีไปจ้างร้านตัดเสื้อแอบตัดเสื้อวินอะ
ไม่ได้เป็นวินสังกัดสำนักงานเขตอะไรกับเขาด้วย

ผิดหลายกระทงคุณไปขับบนทางเท้าเขาจะไปจับ

คิดว่าเป็นอาวุธคิดว่าตำรวจเจ้าหน้าที่มีอาวุธ

อันนี้ก็เป็นคลิปให้คุณผู้ชมดูชัดนะครับ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชม

จะเอามีดคัตเตอร์ไปแทงเทศกิจซะอย่างนั้นคุณผู้ชม

โอ้โห คือโชคดีนะมีคนถ่ายเอาไว้ให้อืม

ก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาถ่ายเอาไว้
ขณะที่คนไทยเนี่ยกำลังจะ
กลับที่พักคุณผู้ชมไปเจอเหตุการณ์นี้พอดี

และก็เจ้าหน้าที่เทศกิจ ก็ก็เกิดการปะทะกันนะฮะปากซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเก้าในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่าทางด้านของเทศกิจเนี่ยเขา
พยายามใช้อาวุธใช้อุปกรณ์ในการล็อกล้อรถจักรยานยนต์แต่พี่วินคนนี้ฝ่าฝืนคุณผู้ชมขับ
ต่อว่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายแถมปรีเข้ามาจะใช้มีดคัตเตอร์พยายามทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่เทศกิจด้วยนะฮะ
โดยทางด้านของเจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยนำตัวพี่วินคนนี้นะฮะนะฮะคือทราบชื่อทีหลังก็คือ
นายสการมั่นคงอายุ สามสิบเก้า ปี ไปเสียค่าปรับฐานขับขี่บนทางเท้า ก่อนจะมีการแจ้งความดำเนินคดีทำร้ายร่างกาย คือเย็นของเมื่อวานนะฮะ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องนี้ครับคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเลย
ไปตรวจสอบบริเวณปากซอยรามคำแหงสามสิบห้าเป็นจุดที่นายสการเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่พอไปถึงปากซอยรามสามสิบห้าไม่พบวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเลย
เอ๊ะทำไมถึงไม่มีวินล่ะฮะ ทีนี้สอบถามคนในซอยเขาบอกว่าจุดนี้ไม่มีวินหรอกอืม
แต่บางช่วงบางเวลาเนี่ยจะมีวินรับจ้างคนหนึ่งสวมเสื้อวินเบอร์สี่ไปจอดที่ปากซอยและรับผู้โดยสารจากปากซอยเป็นประจำ
ครั้งสุดท้ายที่เห็นพี่วินคนนั้นเนี่ยก็คือ สองสาม วันที่ผ่านมา
ตอนนี้กลุ่มคนขี่วินรับจ้างที่ปากซอยรามสามสิบเก้ายืนยันนะฮะว่าเคยเห็นคนขับรถจักรยานยนต์เบอร์สี่ไปทำร้ายร่างกายเทศกิจตามคลิปในโซเชียลจริง
เพราะนายสการเนี่ยเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เถื่อนคือเขามีวินจริงอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ แต่เบอร์สี่เนี่ยเป็นวินเถื่อนนะฮะไม่ได้สังกัดวินนี้นะครับ
คนในวินด้วยกันจะเรียกนายสการว่าวินผีเพราะว่าไม่มีสังกัดสำนักงานเขตรับรอง
ส่วนเสื้อวินที่นายสการสวมใส่ก็ไปจ้างร้านตัดเสื้อทำขึ้นมาเองนะ
พอจะวิ่งก็เอาไปใส่รับผู้โดยสารบริเวณรามคำแหงเป็นเป็นการทำโดยพลการนะฮะแล้วก็ทำมาแล้วหลายต่อหลายเดือนนะฮะ
ที่ผ่านมาไม่มีใครว่าหรือห้ามปรามนะเนื่องจากว่าพอกลุ่มของวินด้วยกันเนี่ยไปเจอนายสการก็ถูกต่อว่านายสการก็จะย้ายจุดไปรับผู้โดยสารที่จุดอื่น
แล้วพอเรื่องเงียบหายไปนายสการก็จะกลับไปรอรับผู้โดยสารอีกจุดเดิมคือปากซอยรามคำแหงสามสิบห้าเหมือนเดิมนะฮะ
ไปฟังเสียงของกลุ่มวินหน่อยนะครับ
นะฮะก็เป็นจุดซอยรามคำแหงสามสิบห้านะครับ
คุณผู้ชมในส่วนเรื่องของการดำเนินคดีแล้วก็การตามตัวในสการเนี่ยล่าสุดช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ
นายสการคนนี้เดินทางไปที่สนโชคชัย
ไปรับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนสนโชคชัย
หลังจากเจ้าหน้าที่เทศกิจได้แจ้งความดำเนินคดีฐานพยายามทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
นายสการเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนโชคชัย
แล้วออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
บอกว่ารู้สึกผิดนะอยากขอโทษเจ้าหน้าที่คนนั้น
ซึ่งการทำหน้าที่ของเทศกิจเนี่ยถูกต้องแล้วเพราะว่าตัวเขาเนี่ยฝ่าฝืนก็ไปขับบนทางเท้าจริง
เพราะว่ามีผู้โดยสารเรียกจะใช้บริการ
ก็เลยขับขึ้นไปบนทางเท้าไปรับผู้โดยสารด้วยความเคยชิน
ส่วนเหตุการณ์ที่มันบานปลายจนเกิดอารมณ์ร้อนขึ้นมาที่จะเอามีดไปแทงเขาเนี่ยนะฮะ
ก็ที่เห็นเทศกิจพยายามจะนำอุปกรณ์ล็อกล้อไปล็อกล้อของตนเองเนี่ย
ส่วนเรื่องของพยายามทำร้ายร่างกายเนี่ยนะฮะก็ยอมรับว่าเป็นการเข้าใจผิด
มองอุปกรณ์นั้นเป็นอาวุธก็เลยหยิบคัตเตอร์ขึ้นไป
จากเสื้อที่เขาใส่อยู่เนี่ยนะฮะต้องการจะป้องกันตัว
คำถามคือจะพกคัตเตอร์ไปทำไมนะฮะในขณะที่ขับวินนะครับ
เตอร์ที่นายสการพกติดตัวยอมรับว่าเขาพกเป็นประจำครับ
เพราะก่อนหน้านี้เคยถูกวัยรุ่นพยายามหาเรื่องก็เลยพกเอาไว้ติดเอาไว้เป็นการป้องกันตัวนะ
ไปฟังเสียงนายสการกันหน่อยฮะ
วันเกิดเหตุผมมารับเด็กเด็กครับผมเด็กเขาเรียกเขาเรียกครับผมขับวินโมไซค์ ค่ะ
เขาเรียกผมก็เลยขึ้นไปรับผมยอมรับผิดผม
ผมขึ้น บนฟุตบาทครับผมผมอารมณ์ร้อนด้วยครับพี่
เขาเขา ไม่ได้ทำอะไรผมอะ ครับผมเขาไม่ได้ทำเลย
เขาแค่จะจับผมผมนี่แหละเป็นคนที่ ไม่ให้เขาจับอารมณ์ร้อน

เพราะในคลิปมันใช่ผมพยายามพูดว่าเขา
มีอาวุธจะทำร้ายพี่ก่อน พี่ก็เลยต้องเอาอาวุธออกมาเพื่อที่จะทำร้ายเขากลับ
ใช่ตอนแรก เขามีแต่มันไม่ใช่อาวุธพี่
มันเป็นที่ตัวล็อกผมเองที่ผมมองเขาผิด
มีไว้เพื่อแบบ ผมเคยโดนวัยรุ่นรุม ล้อมล้อมรถอย่างนี้ครับ
แล้วผมก็กลัวผมก็คนเดียวกับสี่คนสามคน
นี่ครับก็ตามที่เขาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเขายอมรับนะ
อารมณ์เขาร้อนขาดสติสุดท้ายมีปากเสียงจนเกือบทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่นะครับ
ส่วนการดำเนินคดีเพิ่มเติมทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสุพลค้ำชู
ผู้กำกับการสนโชคชัยระบุว่า
ทางพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายสกันทั้งหมด เจ็ด ข้อหาด้วยกัน
คือทำร้ายร่างกายนะฮะสองคือต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่
ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน สี่ พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
ใช้รถไม่ตรงประเภทที่จดทะเบียนเอาไว้
คือนายสการเนี่ยใช้ป้ายรถขาวแต่ว่าไปวิ่งให้บริการเป็นรถยนต์เป็นรถจักรยานยนต์สาธารณะคือป้ายเหลืองนะครับ
แล้วก็ขับรถโดยที่ไม่มีใบอนุญาต
ส่วนข้อหาขับรถบนทางสาธารณะไม่มีการดำเนินคดีในส่วนนี้เนื่องจากว่า
ทางเทศกิจเองก็ได้มีการสั่งปรับไปแล้ว ห้าพัน บาทนะครับ
หลังจากแจ้งข้อหาแล้วทางพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้มีการควบคุมตัวในสการ
เนื่องจากว่านายสการเนี่ยก็เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนด้วยตัวเอง
ส่วนข้อหาทั้งหมดทางพนักงานสอบสวนสนโชคชัยจะส่งฟ้องต่อศาลอาญารัชดาภิเษกวันจันทร์นี้ครับ
ส่วนนายสการก็จะถูกปรับหรือจำคุกขนาดไหนนั้นขึ้นอยู่กับศาลท่านว่าจะพิจารณาอย่างไรนะครับ อืม
นี่ไงค่ะด้วยความอารมณ์ร้อนแทนที่จะโดนข้อหาเดียวขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าไปไปมามา
โอ้โห เจ็ดข้อหาข้อหาหนักๆด้วยนะคะ เจ็ดเลยครับ